ซึ่งจริงกรณีนี้เป็นมติของ สี่ กระทรวงหลัก

เพราะว่ากรณีของบริษัทอัครา

ว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์
แต่ว่าในการขอประธานบัตรธรรมเมืองแร่
และขออนุญาตอาทยาบัตรนะครับ

ยังมีอีกหลายบริษัทที่กำลังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่
ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พื้นที่ในประเทศไทย
ปรากฏว่าจะถูกยกเลิกทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ดังนั้นทางด้านของพนักงานเหมืองแร่ทองคำ

ก็ออกมาวอนให้รัฐบาลพิจารณาใหม่ในกรณีนี้
เพราะจะส่งผลกระทบต่อพนักงานจำนวนถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ
นางสาวระวิวัลสาลีอายุ ยี่สิบแปด ปี
ชาวบ้านดงหลงตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เป็นพนักงานธุรการของเหมืองแร่ทองคำ
บริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน

ทำงานอยู่ในเมืองแร่แห่งนี้ แปด ครอบครัว

ถ้าเหมืองปิดลงคงได้รับผลกระทบโดยตรง
พร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
เพราะว่าต้องตกงานและก็ครอบครัวอาจจะต้องแตกแยก
เพราะต้องไปหางานทำต่างถิ่นนะครับ
ด้านของนางกุญจิราเพชรพักดีคนขายลูกชิ้นปิ้งบอกว่า

ก็คงต้องขาดรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว
เพราะว่าไม่มีพนักงานในการทำงาน
แล้วก็ตนเองก็จะไม่มีลูกค้านะครับ
เช่นเดียวกับนายสุดใจออมสินอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเหมืองแร่ทองคำบอกว่า
ก็ทำงานที่นี่มานานกว่า สิบ ปี
ไม่อยากให้เหมืองปิดเพราะไม่รู้จะไปหางานทำที่ไหน
และไม่รู้ว่าจะมีงานทำหรือเปล่า
และกำลังมีภาระเพราะว่าลูกกำลังเรียนอยู่ในระดับปวช
ซึ่งทางด้านของรัฐบาลเองโดยกระทรวงแรงงาน

ที่อาจจะต้องถูกปลดจากพื้นที่ของเหมืองแร่ทองคำอัครานี้

เป็นใยพี่น้องที่เคยทำงานอยู่ที่นี่
เขาให้เหตุผลมาชาวบ้านบอกว่าอยู่ที่นี่มานาน
และอายุก็มากแล้วไม่รู้จะย้ายงานไปที่ไหน
ใช่ค่ะก็มีสองจุดใหญ่ๆในประเทศไทย